เอาล่ะมากันที่พระเอกลิเกหน้าหวานของดิฉันกันบ้างดีกว่า
สำหรับน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชร
พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปแอวจังหวัดเจียงใหม่ตามน้องแต๊งกันไปเลยนะคะ
ไปกันที่วัดพระธาตุดอยคำหรือที่คนเชียงใหม่เรียกกันว่าวัดหลวงป้อทันใจเจ้าอ่า
มีวันว่างจากการทำงานก็ขอตีตัวขึ้นเหนือกันหน่อยนะคะสำหรับน้องแบงค์
พระเอกลิเกหน้าหวานขวัญใจแม่ยกของเราค่ะ
เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐผ่านวีดีโอคอลที่สนามบินถึงทริปบุญในครั้งนี้ว่า
พอดีว่าน้องเนี่ยว่างจากงานก็เลยขอไปพักผ่อนชิลก่อนที่จะกลับมาทำงานต่อ
ซึ่งการไปเชียงใหม่ในครั้งนี้เนี่ยนะก็ไปทั้งกินด้วยไปทั้งเที่ยวด้วยแล้วก็ทำบุญเสริมความปังด้วยค่ะ
ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ
การเดินทางในครั้งนี้บอกเลยว่ามีแต่ความปัง
เพราะน้องเนี่ยไปกราบไหว้ที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะหรือว่าวัดหลวงพ่อทันใจ
คือน้องบอกว่าจริงแล้วครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการมาครั้งแรกนะ
ก่อนหน้านี้ก็มาหลายครั้งแล้ว
ครั้งนี้ค่ะกลับมาขอพรท่านอีกครั้ง
อยากรู้ไหมจ๊ะว่าน้องขอว่าอะไร ขออะไร
น้องบอกว่าขอให้ปีนี้เนี่ยมีงานพรีเซนเตอร์เข้ามาอีกห้าตัว
แล้วก็ขอพรให้เรื่องงานปัง
คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
หลังจากที่ไหว้ขอพรเสร็จปุ๊บพูดแล้วก็ขนลุก
น้องบอกว่ามีงานพรีเซนเตอร์เข้ามาสองตัวหลังจากไหว้เสร็จน่ะ

และมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมแค่สองตัวนี้นะ
เป็นเจ็ดหลักค่ะประมาณหกถึงเจ็ดล้านบาทคุณผู้ชม

วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่

ซึ่งน้องแบงค์เนี่ยบอกว่าตั้งแต่เดินทางสายมูเนี่ย
ก็สัมผัสได้ถึงความปังดวงการทำงานเปิดมากขึ้น
อะไรที่หวังไว้ก็สำเร็จง่ายขึ้น
เดี๋ยวเราไปฟังหนุ่มน้อยคนนี้เขาเปิดใจกันหน่อยค่ะ
ขอเรื่องงานขอให้แบบมีงานแบบพรีเซนเตอร์เข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนี้ก็เรารู้สึกว่าเหมือนดวงเราเริ่มจะเปลี่ยน
และปีนี้ราศีธนูอะก็หนึ่งแบบเป็นหนึ่งในราศีที่แบบค่อนข้างมาแรง

อย่างสองตัวก็ มันก็มันก็เจ็ดหลักนะครับประมาณแบบ อืม
ประมาณหกเจ็ดล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าแบบเออดวงเราเปิดมากขึ้น
อะไรก็ตามที่เราหวังไว้เนี่ยมัน มันสำเร็จ อืม

เพราะว่านี่ไม่ใช่การกลับไปครั้งแรกนะคุณผู้ชม
เป็นการไปในหลายครั้งแล้วแล้วก็สมหวัง
แล้วก็เลยกลับไปขอพรอีกหลายครั้งที่ฉันก็เคยไป คือคน เป็นสาวเหนือเองแล้วก็เคยไปขอพร
เชียงใหม่เนี่ยจะเคารพนับถือมากเลยสำหรับ